ไปเที่ยวสวนสัตว์ไปเที่ยวสวนสัตว์
ไปเที่ยวสวนสัตว์ที่ออสเตรเลีย
ไม่ต้องไปถึงออสเตรเลียไปแค่เขาเขียวพอที่ชนบุรี

คุณพาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยนะ

จูงมือคุณแม่พาคุณแม่ไปดูคุณแม่และคุณลูกโคอาล่า
ขออภัยนะครับคุณผู้ชม
ไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรี
ไปสัมผัสความน่ารักของลูกโคล่าที่เขาออกมา
โชว์ตัวแล้วออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องของคุณแม่โคล่า

เพลงแต่เราแปลได้นะนี่คือลูกโคอาล่าตัวน้อยสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ เกิดจากแม่ปรองดองอายุ หก ปี คุณผู้ชมบางทีเราขำเราก็อ่านไม่ได้เหมือนกันนะ

มพันธุ์ตามธรรมชาติกับคุณพ่อคุณพ่อนี่ชื่อเคนนะ เป็น พี่เป็นพี่ของคุณแม่ในสองปี โอ้โหคุณ พ่อเคน ด้วยเนี่ยใช่ครับก็ถือว่าเป็นการ
รับวันแม่ด้วยนะครับเขาคลานออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องของคุณแม่

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถตรวจสอบเพศได้
เนื่องจากแม่โคล่ายังห่วงลูกอยู่

คุณเจ้าหน้าที่ดีมากเลยคุณเจ้าหน้าที่ได้กอดหมีโคอาล่าด้วย
คุณอยากกอดใช่ไหม เกาะ
เกาะแบบนี้เลย น่ารักนะครับ
นี่แล้วเขาก็โชว์ตัวออกมาแบบนี้
แต่ว่ายังไม่เห็นเพศเขาเกาะติดมากเลย

แต่ว่าเจ้าหน้าที่สังเกตบอกว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ

ก่อนหน้านี้แม่โคล่าเคยให้กำเนิดลูกน้อยออกมา
ดูอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องมานานถึงเจ็ดเดือนนะคุณ

เราก็ลุ้นเมื่อไหร่จะออกมา
โผล่แต่หัวจมูกออกมา เมื่อไหร่จะ มาทั้งตัวอา พอ เขาซ่อนตัว

ปีหนึ่งก็แล้วนะฮะ

แล้วก็ลูกโคล่าจะแยกตัวออกไปอยู่ห่างจากแม่ได้เองเมื่ออายุปีหนึ่ง นะครับโดยผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ อ้าว
น่ารักและความสุขสนตามภาษาสัตว์น้อย
สร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับ

ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้โดยจะประกาศผลผู้โชคดี
ผู้ที่ได้รับรางวัลตั้งชื่อมาเรียกว่าโดนใจ
กันยายนนี้คุณแม่ชื่อปรองดอง

ผมจะบอกให้ผมเคยตั้งชื่อ
จำได้ เคยชนะ
มา กำลังจะอวดอ้างเลย ผมเคยตั้ง
กลับไปสมัยเมื่อตอนอายุประมาณหกขวบ

ยังอยู่ครับคุณสุดท้ายที่สวนสัตว์ส่งมา
คุณได้รับรางวัลเที่ยวสวนสัตว์ตลอดปีเพราะตั้งชื่อว่ายิ้ม
ก็คือไปทุกวันเลยหนึ่ง ปี ไป ทุกวันหนึ่งปี
ไม่ใช่ตั้งคนเดียวไงเพราะมีคนที่ตั้งชื่อยิ้มมาเหมือนกันหลายคนนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมร่วมสนุกกันแบบนี้ได้คุณแม่ชื่อปรองดอง
คุณคุณพ่อชื่อเคนนะฮะชื่ออะไรดีอะ
เคนดอง ไม่ได้ รองเคนไม่ได้ เคนดอง ไม่ได้
เอาชื่อน่ารัก ปรีดีปรีดาอะไรอย่างนี้ก็น่ารักดีนะ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องยังไม่ทราบเพศเขานะ
ถ้าทราบเพศเขาแล้วก็จะได้ตั้งชื่อให้เหมาะสมกับเพศ
เดี๋ยวคอยดูกันอีกสักหนึ่งทีว่าน้องคนนี้น้องหมีโคล่าตัวนี้นะคะ

รีดีก็ดีนะปรีดีคนเห็นก็น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข
ถ้าเขาเป็นผู้ชายอาจจะชื่อปรีดาก็ได้น่ารักดีนะคะ